ติมที่นี่ทั้งแปลกทั้งว้าวเลยค่ะ

เอาแค่กะทิ มีไหม เออ โอ้ยไม่ใช่ไอติมกะทิดิเออ เอากะทิเปล่าๆอะ ไปกินร้าน มี